เมายาหลอนยามีมาอีกแล้วนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ซอยประชาอุทิศห้าสิบสี่กรุงเทพ
ในเก่งเสพยาจนเมาแล้วก็ก่อเหตุตะโกนถามเพื่อนบ้านมีอะไรกับกูเปล่าแล้วถือมีดปรีเข้าไปจะทำร้ายค่ะ
นี่นะคะช่วงค่ำเมื่อวานซอยประชาอุทิศห้าสิบสี่กรุงเทพป่อเต็กตึงต้องไปนะคะ
นายเอกพฤษพวงกล่ำเป็นคนเจ็บค่ะถูกฟันเข้าที่หน้าที่ข้อมือซ้ายก็ต้องปฐมพยาบาลและรีบนำส่งโรงพยาบาลนี่คือคนเจ็บค่ะ
มีมีดสองเล่มเป็นมีดปลายแหลมทำครัวหนึ่งเล่มมีดดายาอีกหนึ่งเล่ม นี่นะคะมีดค่ะ ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
ตัวคนเจ็บบอกว่าคนที่ก่อเหตุคือนายไพรฤทธิ์หรือในเก่งก็เป็นคนในชุมชนนั่นแหละ เสพยาจนเมาขี่รถจักรยานยนต์มาหน้าบ้านแล้วตะโกนเรียก
พอนายเอกพฤษเดินออกไปเก่งคว้ามีดฟันเลยค่ะแล้วเน้นฟันเข้าหน้าก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเก่งก็ขี่รถหลบหนีไปครับ
จับในเก่งได้นะคะที่หน้าบ้านพักค่ะแล้วก็ไปตรวจค้นในบ้าน
ไม่ได้มีสิ่งผิดกฎหมายอะไร มีมีดยาวตกอยู่ในที่เกิดเหตุใกล้ๆกับบ้าน
เก่งยอมรับว่าเป็นคนลงมือทำร้ายจริงเป็นคนทำร้ายนายเอกพฤษ
ใช้มีดที่พกติดตัวเป็นประจำอุ้ยมีดสองเล่มที่ให้ดูเล่มเบอร์เรอเลยนะคะ
นั่นคือพกติดตัวเป็นประจำเหรอคะ ฟันเข้าที่หัวฟันเข้าที่หน้า
ฟันเข้าที่ข้อมือแล้วก็หลบหนีออกจากพื้นที่
เก่งอ้างว่าเคยทะเลาะกับนายเอกพฤษ ปมเหตุเรื่องเงิน
นายเอกพฤษไม่ยอมคืนเงินหลายเดือนก่อนนะคะ
มีปัญหาเรื่องเงินกันมานานแล้วถูกนายเอกพฤษทำร้ายบ่อย
เคยโดนไม้หน้าสามฟาด แค้นสะสมความแค้นมาตลอด
ก็เลยก่อเหตุนี้แต่คุณผู้ชมค่ะ
สุดท้ายก็ยอมรับว่าเสพยาบ้า มันก็คือการเมายาบ้าหลอนยาบ้าด้วยอะค่ะ นั่นไง
เสพยาบ้าไปสองเม็ดเสพยาบ้ายังไม่พอดื่มเหล้าตบเข้าไปอีก
เขาบอกว่าเขาไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้คนในชุมชนเลย
คนในชุมชนนั่นแหละตั้งแง่กับเขาใส่ร้ายเขาเก่งอ้างแบบนี้
เขาเพิ่งพ้นโทษออกมามาอยู่กับแม่สองคนนะคะ
ตามมาดิ ครับ ฟันครับ ครั้งเดียวครับ เก่ง ตกลงเก่งฟันเขาป่ะ ฟันไปกี่ครั้ง
ทำไมเรื่องอะไรจ๊ะ ยาอะไรอะ ทำไมกัน เรื่องยาพี่ ยาบ้าครับ
เขาทำอะไรเราครับ เราขายยาแล้วผมมีผมเอาไปให้เขา
เขาติดผมอยู่สี่สิบแล้วหลายรอบแล้วพี่ แล้วเราทวงแล้วเขาไม่ให้เหรอ?
ครับผมก็ไม่มีผมไม่ได้ทำงานมาสองเดือนแล้วครับสองปีแล้วพี่
พอไปทำงานแล้วก็มาหาเรื่องผม อ่าแล้วก่อนหน้านี้เคยขายยาด้วยกัน
นานแล้วครับตั้งแต่ก่อนผมโดนจับรอบจำหน่ายรอบที่แล้วครับ
อืมทีมข่าวก็ตั้งฉายาให้เลยว่าเป็นเก่งมีดคู่เพราะว่าใช้มีดสองเล่มในการก่อเหตุ
แต่ก็ไม่อยากจะตั้งฉายาให้เขามีความสำคัญอะไรหรอกนะแต่ก็เนี่ย
นั่นคืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุนะคะตำรวจก็นำตัวในเก่งไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุค่ะ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและข้อหาเรื่องของการพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรนำตัวในเก่งไปตรวจร่างกายหาสารเสพติดนะคะ
เพราะเขาก็ยอมรับเองว่าก่อนก่อเหตุเสพยาบ้าสองเม็ดบวกกับดื่มเหล้าไปด้วย
ชาวบ้านบอกโล่งเลย พอตำรวจจับในเก่งได้นี่โล่งกันหมดค่ะ
เพราะชาวบ้านคนในชุมชนเขามองว่าในเก่งคือบุคคลอันตราย
กลัวว่าถ้าพ้นโทษออกมาแล้วไม่รู้จะยังไงต่อกลัวว่าจะมาก่อเหตุซ้ำอีก
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ดูแลหน่อยว่าจะต้องไปบำบัดหรืออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ